ท่านผู้ชมครับมันมีปัญหาเกิดขึ้นที่สถานีกลางบางซื่อ

สถานีกลางบางซื่อเนี่ยเป็นจุดฉีดวัคซีนที่ตอนนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

แล้วฉีดนำร่องมาก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะ
เน้นเลยก่อนหน้านี้ก็คือกลุ่มอาชีพเสี่ยง
ใช่ค่ะเป็นในส่วนของโคต้ากระทรวงคมนาคม

ผู้ที่เป็นคนขับรถสาธารณะ

หรือว่าผู้ที่ทำงานขับแท็กซ่งแท็กซี่แต่ทีนี้เนี่ยคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามีเจ้าหน้าที่พบว่ามีคนไปแอบอ้างคิว
มาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า ที่สถานีกลางบางซื่อนะฮะเป็นคนแบบแต่งตัวดูดีมีฐานะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ถามว่าแล้วมาฉีดยังไงคุณไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงอาชีพเสี่ยงเนี่ย ไปเอาเสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างมาใส่ ค่ะ
แล้วปลอมตัวเข้ามาจะมาขอฉีดวัคซีนแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ฉีดฮะเขาจับได้
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยฮะกลุ่มนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินบอกว่ามีภาพมีหลักฐานชัดเจน
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่เห็นนะคะเขาบอกว่าดูจากลักษณะท่าทางและการแต่งกาย
ดูไม่น่าจะใช่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างด้วยซ้ำแต่มีเสื้อวินใส่ได้ยังไง
ไม่มีนะฮะค่ะซื้อขายบัตรคิว
เรื่องของการมาแซงคิวฉีดวัคซีน
เพราะว่าวัคซีนมีเพียงพอให้กับทุกคน
เพียงแต่ว่าคุณต้องต่อคิวหรือว่าลงทะเบียนเป็นลำดับ

ยังไงกันเนี่ยไปเอาเสื้อวินนี่เห็นไหมฮะซึ่งไม่ได้ขี่วินจริง
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะครับเดี๋ยวจะเอาผิดด้วยนะฮะรัฐมนตรีวันทินบอกนะครับ ขายเสื้อวินมอเตอร์ไซค์เลยเข้าไปที่ สถานีกลางบางซื่อ ใส่ชุดซะดีเลยแต่ใส่วิน มอเตอร์ไซค์ซึ่ง เจ้าหน้าที่ของเราก็เห็นว่าอันนี้นั่งเบนซ์
มาแน่นอนต้องดำเนินคดีด้วยต้องยึดเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ด้วยเพราะว่าเสื้อวินมันก็มีเบอร์อยู่กำชับมาตลอดการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่มีการ ซื้อขายเพราะว่า มีมากเพียง
ที่จะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
คือถึงเวลาถ้าคุณไปถึงคิวเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบซักประวัติ
คุณก็ต้องบอกอายุอาชีพที่อยู่อะไรของคุณอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ฉีดให้นะคะ

เขาเห็นเขาก็รู้คุณไม่ใช่วินจักรยานยนต์รับจ้าง

ใช่ค่ะถ้าคุณเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างจริง

ทุกผู้ชมครับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าเรื่องนี้ตรวจสอบแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกมิถุนายน
ซึ่งได้สั่งให้กรมการขนส่งทางบก
รวมทั้งรองประหลัดกระทรวงคมนาคม
ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีน
ที่สถานีกลางบางซื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยด่วนแล้ว
กลุ่มบุคคลกลุ่มนี้ไม่ใช่บุคลากรด่านหน้าทำงานอาชีพเสี่ยง
เกี่ยวกับขนส่งสาธารณะอย่างแน่นอน แล้ววันนี้นะครับได้ถูกตรวจสอบจากตำรวจรถไฟและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
จากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวทางขนส่งทางบกจะไปตรวจสอบในรายละเอียดนะครับ
ว่าเสื้อวินที่เขาใส่ใส่กันเนี่ยที่เห็นมีเลขมีอะไรต่างนานา
เป็นของใครอะไรยังไง แล้วเอามาได้ยังไงแล้วคุณให้ใครไปใส่นะครับ ค่ะ
นายจีรุษวิสานจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
บอกว่าได้สั่งการให้ตรวจการขนส่งทางบกไปสอบหาข้อเท็จจริงแล้ว
เพราะว่าหลักฐานชัดเจนมากทั้งรูปภาพแล้วก็เสื้อที่ใส่
มีป้ายชื่อมีเลขวินมีหมายเลขคนขี่
เมื่อตรวจสอบแล้วทางขนส่งทางบกก็คงจะต้องตักเตือน
แต่คงไม่สามารถยกเลิกใบอนุญาตหรือว่ายกเลิกวินคนนั้นได้
ส่วนคนที่ไปเอาของเขามาใส่เนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอฟังอีกทีนึงว่า
จะสามารถเอาผิดหรือว่าจะตักเตือนหรือว่าจะอะไรยังไง นะคะ